ขูดขูด

หลากหลายชนิดนะคะมีทั้งมวย

ขูดมะพร้าวเห็นไหมอันนี้เป็นการแข่งขัน
ขุดมะพร้าวที่แบ่งประเภทชายและหญิง

ใครไปถึงเส้นชัย
อนเป็นผู้ชนะไปดูดิ

ไม่จมค่ะเอาจมบ้าง

ต่อกันที่กีฬาชกมวยอันนี้สนุกมาก

เป็นกีฬาที่สนุกมากสนุกทุกคนยกเว้น
มการ ทำไม

นักมวยต้องปิดตาแล้วอาศัยเสียง
ทิศทางมันก็เลยสเปะสปะแบบนี้

ส่วนนี้เมื่อกี้ที่ดูกันไปมวยทะเล

เขาไม่มีใครยอมกันเลยนะคุณแต่ละคนนะเห็นไหม
แล้วแต่ละคนก็มีลีลาทั้งทุบทั้งต่อยทั้งตบทั้งตี
ถ้าเป็นผมขึ้นไปชกกับพี่คนผมยาว
คุณกระโดดลงน้ำเลยตั้งแต่แรก ผมโดดลงน้ำแล้วครับผมไม่ต่อยด้วยหรอครับ
ถูกต้องค่ะบอกว่าทุกกีฬามันเรียกเสียงหัวเราะให้กับกองเชียร์ได้เยอะทีเดียว
พี่ เอาพี่ตกตอนไหนอะบางคู่เหนียวมากเหนียวมากอันนี้เหนียวมากเหมือนติดกาว
เหรอไม่ยอมกันเลยเธอลงก่อนสิไม่ฉันไม่ลงเธอต้องลงพร้อมกัน
ไปไปด้วยกันไปไป ไม่ลงคุณดูดิ เหนียวมาก นี่แบบ ติด ตีนตุ๊กแกไว้ที่มือหรือเปล่าโอ้เหนียวโอ้โหเหนียวมาก อะโอ้ดูเกาะ เกาะแบบไม่ หนึบเลย อุ้ยอุ้ย
ถ้าเหนียวขนาดนี้แนะนำให้เป็นโกของแมนยูได้ไหมช่วงนี้โดนยิงเยอะเหลือเกิน
คุณอย่าพาดพิงอย่าพาดพิงเดี๋ยวเขาจะมาพาดพิงคุณเหมือนกัน

แนะนำกันก่อนนะคะนี่คือจัดขึ้นที่สวนน้ำเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
และก็กระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยรวมถึงส่งเสริมเศรษฐกิจและกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยจ้า

แล้วยาลาเนี่ยเขาสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะแล้วช่วงนี้อากาศดีมากบอกเลย
ไปลองเที่ยวดูแล้วจะได้ไปเห็นวิถีชีวิตชุมชนและยิ่ง
ช่วงปลายปีแบบนี้มีประเพณีท้องถิ่นมากมาย
การแข่งขันกินการแข่งขันการละเล่นต่างมีเยอะแยะ